ไปหาปลาในท่อในท่อมันมีปลาเหรอ
เอาเป็นว่าเขาลงไปหาปลานี่แหละนะคะแล้วติดอยู่ในนั้นหาทางออกไม่ได้
เพราะมันมืดมากอยู่ในนั้นหกชั่วโมง
สรุปสุดท้ายเจ้าหน้าที่มาช่วยเอาไว้ได้
แต่ช่วยยังไงเขาบอกมันทุลักทุเลเหมือนกันไปดูค่ะ
อุ้ยระวังระวัง

พระเอกขึ้นมาแล้วครับ
คุณพี่คุณพี่ออกมาได้แล้วเนาะแล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องพังท่อกันถึงขนาดนี้นี่แหละนะคะ
คุณพี่ที่ลงไปมุดอยู่ในท่อบอกว่าไปหาปลาชื่อว่าคุณภัยจิตอิสโรอายุ สี่สิบสอง ปี
เขามุดลงไปในท่อน้ำริมถนนจ้ายเจริญ
ตำบลท่ามีหราอำเภอเมืองพัทธลุงค่ะ
แล้วเขาบอกว่าขาลงมันลงได้

แต่ผมลงไปได้แล้วพอลงไปแล้วมันเป็นทางยาวเลย

สักพักหลงทางค่ะหาทางออกไม่ได้

แล้วก็เดินอยู่อย่างนั้นไม่มีใครมาช่วย
ชั่วโมงเต็มแต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง
ชาวบ้านเขาขับรถผ่านและได้ยินเสียงคนช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วก็มีไฟแว๊บออกมาจากปากท่อนิดนะคะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างโทรหากู้ภัยค่ะ
กู้ภัยบอกพอมาถึงมือช่วยไม่ได้ครับ
ผมต้องไปเอารถยกรถยกมาก็เป็น
ให้คุณภัยจิตออกมาจากท่อได้สำเร็จ
คุณพี่ภัยจิตจ๋าปลาในหนองน้ำมันก็มี
ในแม่น้ำมันก็มีลองไปหาดูนะจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะ